เห็นอเล็กกินของเผ็ดแบบนี้ดิฉันนึกถึงสาวคนนึง
ไม่แพ้เมนูหนูนาของอเล็กเลย

เก้าสุพัสราล่างเล็กพริกขี้หนู
เวลาชีไปทะเลคาดหวังความเซ็กซี่
จากชีนี่บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังจริง

แล้วค่ะ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยเคยไปขอเทพเรื่องแฟนซึ่งคราวนั้นเนี่ยมันก็ได้มาแบบที่ไม่ใช่เนื้อคู่ไงพอรักไม่ สมหวังก็เลยเจ็บอะแล้วก็เจ็บอยู่นาน ด้วยถูกต้อง ตอนนี้ ใช่ เธอก็เลยบอกว่าขอก่อนขออืม ค่ะอ๋อคือประมาณว่าได้แบบคู่เวรคู่กรรม อ๋อแต่ไม่ใช่แบบคู่เนื้อแท้ อืม ค่ะทำงานเก็บเงินไปก่อน ส่วนเนื้อคู่เนี่ยเช็คแล้วเช็คแล้วนะคะว่ามีแน่ ค่ะ
แต่จะมาตอนอายุ สามสิบสอง ตอนนี้ก้าวอายุเท่าไหร่รู้ไหม ยี่สิบแปด อีกสี่ปีไม่เกินจริงลองไปฟังเสียงก้าวดูค่ะอ๋อเท่าไหร่คะ อ๋อ
เคยมูเคยแบบไปไหว้ขอเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็ให้มาแบบไม่ใช่เนื้อคู่ไง
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ขอแล้วดีกว่าเพราะว่ามันก็เคยมีคนมันก็แล้วแต่ความเชื่อคนเนาะ
มันก็มีบางคนแบบพูดว่าเออเนี่ยเอ่อการไปขอเทพอะเทพก็จะให้แบบ เอ่อ
คู่ชีวิตที่ไม่ใช่เนื้อคู่อะพี่นึกออกไหมเรามีคู่ชีวิตหลายคนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่
เนื้อคู่จริงเราไปเช็คแล้วเรามีคู่

คู่ยังไม่มาอีกสักสี่ปีมาแน่ไม่นานเกินรอสวยแบบนี้
ไม่เป็นไรพี่ยังรอตั้งนานเกินสี่ปีอะก้าวไว้ลูก
พูดตรงพี่เกิดก่อนให้พี่ก่อนนะลูกนะ

นี่ก็เอาอายุมาข่มเขาไปอีก
ข่มแล้วจะได้สวยไม่เท่าก็ต้องข่มความแก่นี่แหละ